เล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์และน็อตวรริศขอต้อนรับเดือนเมษา
ด้วยการไปออนทัวร์ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
พบกับเส้นบะหมี่กวางตุ้งสูตรเก่าแก่ เก้าสิบ ปี
ที่นำไปรังสรรค์เป็นเมนูแสนอร่อยได้หลากหลายแบบ
ต่อด้วยบะหมี่หกเกี้ยนน้ำสุดร้อยปี
และเย็นตะโฟราดซอสแดงผสมตีเจียว
ที่รับประกันความเด็ดและไม่เหมือนใคร
ในเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์วันเสาร์ที่ สอง เมษายนเวลาเที่ยงตรงทางไทยรัฐทีวีค่ะ